คุณผู้ชมค่ะมากันที่ข่าวนี้ชวนคุณสองคนแล้วก็คุณผู้ชม
ก็คือพี่ดาด้าสายเอ็นแล้วคนไหนคือพี่อีทคุณว่า
คนนึงเนี่ยเป็นเงาเสียงเงาหน้าโอ้โหเหมือนมากจริง
ดาด้าเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าปลื้มมากไปถ่ายรายการแล้วก็ได้เจอกับพี่อีทตัวจริง
ก็เลยถือโอกาสชวนมาทำคอนเทนต์ลงโซเชียลกันซะเลย
เออเนี่ยครบเสมือนเลยดิฉันก็งงเหมือนกันว่าใครคือตัวจริงนะ
แล้วใดคือพอเห็นหน้ากันก็ยิ่งรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันเหมือนกันมากเหมือนกันสุดเลยอะ
แล้วก็ข่าวดีนะคะคุณผู้ชมค่ะนอกจากพี่ดาด้าเนี่ยล่าสุดค่ะ
เขาปล่อยเพลงตัวเองมาแล้วนะคะ เอ็ม วี เขาชื่อเพลงพรานป่ากับหมาจิ้งจอกค่ะคุณผู้ชมเพลงนี้เลย ใช่แล้วนอกจากเพลงของตัวเอง อีทเลยอะ
งานไหนที่ไปกับวงปลายถ้าไปได้พี่ดาด้าพร้อมลุย
วงไฟก็คือภาพหนึ่งภาพเนี่ยก็คือเป็นเป็นพี่อีท เป็นพี่อีทเลย แต่เนี้ยเราเหมือนมันเป็นเราเป็นตัวแทน ในการที่ว่า ขอรูปร่างพี่อีทอย่างนี้ ที่ไปประกวดไปประกวดอะไรแล้วก็ออกรูปนี้เพื่อเพื่อไปทำมาหากินได้
ต้องขอบคุณพี่แจ็ควงไฟนะฮะแล้วก็พี่ๆวงไฟหลายท่านที่ว่าเดี๋ยว เห็นเห็นเห็นแบบ เห็นศักยภาพเห็นความสามารถแล้วก็ให้เอาไปร่วมงานด้วย
พอได้เจอกันจริงๆอะไรที่เหมือนกันบ้างในความรู้สึกของเรา เอง โอ้
ผมว่า ไม่ใช่ว่าหน้าตายังคล้ายกันแล้วนะผมว่านิสัยใจคอเนี่ย
คุยกันสบายคุยกันง่ายเหมือนเหมือนพี่เหมือนน้อง
วันนี้คนทักผิดเยอะไหมพี่ ทุกวันโอ้ ก็เนี่ยเดือนเดือน
ทุกวันนะเดินไปเดินเดินเข้าไปพวกกับผมพี่อีทมาพี่อีทมา ว่าดีใจเหลือเกินนี่หลอกได้ เอ้ยเขาเป็นทั้งเงาเสียงเขาเป็นทั้งเงา
หน้าตอนนี้ไม่ต้องหลอกแล้วเพราะว่าเขากำลังจะมีผลงานร่วมกับวงฟลายด้วย เอาเสมือนเลยพี่แยกกันไม่ออกเลยทีเดียวนะคะ